ที่เรื่องนี้กันบ้างค่ะจุ๋ยวรัทยาหลังจากที่ได้รับฉายา

รู้สึกยังไงแต่ว่าสาวจุ๋ยก็เขามาตอบเรื่องความสัมพันธ์นะ
บอกว่าไปฟังกันเองดีกว่า
เป็นอีกหนึ่งคนบันเทิงที่ได้รับฉายาประจำปี สองพันห้า

สำหรับนักแสดงสาวหน้าคมจุ๋ยวรัทยากับฉายาที่ได้รับคู่กับดีเจหนุ่มหน้าหล่ออย่างพุทธพุทธิชัยนะฮะ
ว่าคู่จิ้นฟินไม่ลง
เจ้าตัวเขาบอกว่าฟังแบบนี้ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะคะ
แล้วก็ยินดีที่ทุกคนให้ความสนใจด้วย

เขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยตัวเองกับหนุ่มพุธก็ยังคงเป็นเพื่อนที่สนิทกัน
แต่ดู ท่าทาง ว่า เขาบอกจะสนิทกันกว่าเดิม ย้ำ จังเลยนะคำว่า เพื่อนเนี่ย
เพราะว่าสาวจุ๋ยเนี่ยแพลนปีใหม่วันหยุดสิ้นปีเนี่ยนะคะ
แพ็คกระเป๋าไปพักผ่อนกับ ครอบครัวที่ประเทศเกาหลี
ครอบครัวจุ๋ยหรือว่าครอบครัวพุทธ ครอบครัวจุ๋ยแต่
แต่แต่หนุ่มพุธร่วมทริปด้วยจ้า
อ้าวไปด้วยกันนี่จ๊ะ
ไปกับเพื่อนหลากหลายคนนะคะแล้วก็มีทีมผู้จัดการดูแลด้วยคือ
จริงอยากให้เขาพักผ่อนเพราะว่าทั้งปีเนี่ยดูแลจุ๋ยมาเยอะมากพอแล้วอะไรอย่างนี้
ก็อยากจะพาเขาไปพักผ่อน

เดี๋ยวว่ากัน เดี๋ยวว่ากันค่ะ
ก็คุยกันแล้วล่ะค่ะคุยกันแล้วไม่มีอะไรปิดบังหรอกจริงแล้วก็ทำรับลมคำในอย่างนี้แหละ

เบานะถ้าเทียบกับคนอื่นนะเบามากอะไรอย่างนี้
แล้วพอได้เป็นคู่มันเลยเหมือนมีเพื่อนอะไรอย่างนี้